จังหวัดสุราธานีค่ะจะพาไปดูอาหารทานเล่นแบบปักใต้
สู่เมนูขายดิบขายดีของร้านกับเมนูกุ้งทอดใบเล็บครุฑ
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
โอ้เหมือนกุ้งแพร่ทอดเหมือนกันเนาะ นั่นแหละฮะของโปรด
เลย จริงฉันชอบมากคือมันเป็นเมนูที่เอาจริงมีคนไม่ชอบด้วยเหรอ?
มันอร่อยมากนะใช่นี่คือร้าน มาย เทอเรส นะคะ
เป็นร้านแนวแบบวินเทจสไตล์ยุโรปตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดี

นะคะคุณอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เมนูทานเล่นสุดอร่อยที่ขายดีของทางร้านก็คือเมนูนี้แหละ
กุ้งทอดใบเล็บครุฑเป็นอาหารพื้นบ้านของทานเล่น
แบบฉบับปักใต้นะคะหาทานได้ยากนะ
และทางร้านเนี่ยเขาประยุกต์ให้ทานง่ายยิ่งขึ้นด้วยโดยทางร้านเขาจะใช้กุ้งกับใบเล็บครุฑสดเลยนะคะ
วิธีการทำเริ่มจากการนำเครื่องแกงกะทิผสมกับแป้งทอดกรอบแล้วปรุงรสก่อน
จากนั้นก็เอาใบเล็บครุฑเนี่ยมาคลุกกับเครื่องแกงและก็ไปทอดด้วยการกระจายคือ
แผ่ให้มันเป็นแพร่ทั่วกระทะหลังจากนั้นก็นำกุ้งหัวมันโรยกระจายบนใบเล็บคุดอีกทีนึงให้ทั่วแผ่น
ก็คือต้องเอาใบเล็บคุดไปวางเป็นแพร่ทอดด้านล่างก่อนนะคะ
แล้วค่อยเอากุ้งวางด้านบนแล้วทอดให้พอเหลืองแล้วเสด็จน้ำมัน
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มหวานสูตรของทางร้าน น่ากินมาก
บอกเลยคุณนันทพรรคนะคะเจ้าของร้านบอกว่าที่นำกุ้งทอดใบเล็บครุฑ
มาเป็นหนึ่งในเมนูของทางร้านเนื่องจากว่าใบเล็บครุฑเนี่ย
คือต้องบอกว่าหาทานยากแล้วก็เป็นเมนูพื้นถิ่นของทางภาคใต้
แล้วเขาจะนำมาประยุกต์ให้มันเป็นแพร่ขนาดใหญ่เพื่อทำให้มันทานง่ายขึ้น
แล้วมันก็จะกรอบคุณนึกออกว่าพอทอดแบบแพร่ใหญ่อย่างนี้
ว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีเหมือนกันนะ ใช่คือมันเป็นเมนูประจำร้านที่ลูกค้าสั่ง
แทบทุกโต๊ะปกติเราจะทานเวลาแบบว่าเราไปทานข้าวแกง

เล็บคุดใส่ในขนมจีนน้ำยาปักใต้อะไรอย่างนี้
เขาจะมีให้เราทานแต่ว่าไม่ได้หาทานได้ง่าย
ใครอยากลองรับประทานเมนูกุ้งทอดใบเล็บครุฑและอาหารพื้นบ้านหลากหลาย

ราคาก็ไม่แพงร้านเขาเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มนะคะ
หยุดทุกวันจันทร์สอบถามเส้นทางได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเล

เล่นกุ้งเขาเนี่ยนะพอประมาณเลยนะ
ปกติกุ้งแพร่มันจะตัวน้อยมาใช่ไหม

โอ้โห แล้วแบบกัดไปได้เนื้อมันด้วย
คือเวลาแบบเขาไปตกกุ้งอะดิฉันเคยเห็นเขาจะได้กุ้งแบบนี้ขึ้นมาเยอะมาก